เช่นเดียวกับนี่แหละเนาะพี่เทดดี้ใช่ไหมล่ะ
เขามาบอกประชาสัมพันธ์กันสำหรับคอนเสิร์ตที่หลายคนน่าจะชื่นชอบกัน
กับวงแบบแนวอัลเทอร์เนทีฟนะคุณผู้ชม
รวมมาเลยรุ่นใหญ่จัดเต็มนะคะมาที่ไทยรัฐทีวีของเรา

รวมรวมไอดอลยุคนั้นมาแบบแน่นทีมเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่แมวจีรศักดิ์สุกัญญามิเกลโมเดิร์นด็อกแล้วก็อีกเพียบนะคะ
เสิร์ตจะมีวันที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้
จัดกันใกล้เลยที่แดนเนรมิตเก่านะคะ

โดยงานนี้ค่ะพี่เทดดี้อดีตสมาชิกวงโลโซ
ก็อัปเดตอาการป่วยของพี่เสกให้ฟังด้วย
แล้วก็เชิญชวนเพื่อนชาวร็อกส่งกำลังใจให้กับพี่เสกหายป่วยไวค่ะ

ทุกคนต้องส่งกำลังใจไปให้พี่เสก

แต่ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าอาการแกดีขึ้นเรื่อยครับ

เนี่ยผมก็กำลังจะเล่นคอนเสิร์ตอะไรไปก่อน

นะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่เสกด้วยละกันนะคะ